ไปดูการไล่ล่านักท่องเที่ยวคนหนึ่ง
ตำรวจกำลังได้ติดตามหนุ่มชาวอเมริกัน

เหมือนเป็นแบบภาพยนตร์นะฮะขโมยเรือขับเล่นนะคุณผู้ชมนะฮะ
ไปดูภาพวงจรปิดกันหน่อยครับ
นี่คือใบหน้าของหนุ่มอเมริกันคนนี้
นายวิวสันบิชอปพาร์เกอร์นะครับอายุ ยี่สิบห้า ปี
ก็ตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดกระบี่ครับ

หลังไปก่อเหตุขโมยเรือสปีดโบ๊ทมูลค่ากว่าล้านบาทจากเกาะพีพีเลน
แล้วก็ขับเรือไปจอดทิ้งไว้ที่เกาะพีพีดอนแบบนี้

เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเก้าเมษายนที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจภูทรเกาะพีพีได้รับแจ้งจากนางสาวอภิษมัยแสงจันทร์
บอกว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยนายบิชอปเนี่ยหรือว่านายปาร์เกอร์เนี่ยมีอาการมึนเมาครับ
แล้วขึ้นไปบนเรือแล้วก็ขับเรือออกไปจากจุดที่จอดไว้ที่บริเวณอ่าวโลดาลัมบนเกาะพีพีเล นะฮะ
จากนั้นตำรวจก็ออกติดตามค้นหากระทั่งเช้าของยี่สิบเมษายน
มีชาวบ้านแจ้งว่าเนี่ยนะไปเจอเรือที่ถูกขโมยมาเนี่ยไปจอดอยู่ที่อ่าวแหลมตงของเกาะพีพีดอน
ก็เข้าไปตรวจสอบพบว่าเครื่องยนต์ของเรือเสียหายเลยนะครับ
ตัวเรือก็แตกมีรอยถลอกเพราะว่าไปชนมามากมายแหละครับแล้วไปจอดเกยหาดแบบนี้เลย
มูลค่าความเสียหายน่าจะประมาณสักสามแสนห้า
แล้วก็เดินทางออกจากเกาะพีพีไปแล้วด้วย
แต่ไม่มีผู้ให้บริการเช่าเรือก็เลยไปขับเอง
ก็เลยเกิดความคึกขนองจากการเมาสุราด้วยแล้วก็ไปก่อเหตุขึ้นมา

ล่าสุดตำรวจทราบบ่อแสว่านายปาร์เกอร์นั้นเข้าไปพักโรงแรมในกรุงเทพแล้ว

ก็เลยมีการประสานไปยังสนามบินทุกแห่ง
พร้อมกับส่งหมายจับไปให้ช่วยสกัดจับตัวแล้วก็จับกลุ่มดำเนินคดีนะครับ